เอาไปที่ชนบุรีกันบ้าง
นี้เจอเหลือมยักษ์ห้าเมตรยิ่งใหญ่ขนาดไหนจับได้หรือเปล่าดูกันหน่อย

ตัวนี้มันเลื้อยมาไม่รู้ว่ามันมาตามหาลูกที่พัดพรากหรือเปล่า
แต่งานนี้พี่กู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบก็รีบมาเลยค่ะเพราะว่า
ผู้ดูแลรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อยู่ภายในซอยลุงโพหลังเนี้ยเลขที่เก้าสิบสามทับสองเก้าหมู่ห้า
อยู่ที่ชนบุรีเนี่ยแจ้งไปบอกมีงูเหลือมขนาดใหญ่บุกเข้ามาในรีสอร์ท
ตอนนี้ออกอารวาสคนที่พักอาศัยหวาดกลวงไปหมด
เพราะว่ามันค่อนข้างตัวใหญ่แล้วก็ดุร้ายเหมือนกัน
กู้ภัยห้านายเนี่ยค่ะมาช่วยกันจับมาช่วยกันดึงมาช่วยกันขึง
แม้จะยากลำบากแต่สุดท้ายก็สามารถจับได้
น้ำหนักราวสองร้อยกิโลกรัมต้องใช้สี่คนถือเลยนะคะ
คนอุ้มสี่คนโอบ
อุ้มกันแบบนี้เสร็จเรียบร้อยเอาใส่กระสอบปุ๋ยที่เตรียมมานะคะ
แต่ว่าช่วงชุนละมุนเนี่ยจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้ว่า
บ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม บ้านเลขที่สี่สิบสามทับห้าสามเนี่ย ยังไง
เขาก็ตะโกนขอความช่วยเหลืออีก
บอกมีลูกงูเหลือมเข้าบ้าน โอ้โห

เออเนี่ยตัวเล็กประมาณสักหนึ่งเมตรนะคะ
ก็เลยคาดเดาว่าน่าจะเป็นลูกงูเหลือมยักษ์
ที่อยู่ใกล้กับแม่งูที่เจอฝั่งตรงข้าม

ตัวห้าเมตรตามหาลูกหนึ่งเมตรหรือเปล่าไม่รู้
แต่มันเจอกันในพื้นที่เดียวกันนี่ไง
กู้ภัยก็เลยรีบไปจับแม่ลูกคู่นี้นะคะ
ใส่กระสอบปุ๋ยแล้วเดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

แต่เอาล่ะพอตกใจ
เป็นหยดออกมามันไม่ใช่พ่นพิษนะ มันก็คือ

น้ำ ปัสสาวะมันอะ ปิดออกมาเหมือนกัน ปล่อยปล่อยตรงนี้เหรอ ปิดออกมาไง ก็ปิดปิดตกใจ
ก็อยู่ในป่าแหละในป่านั่นแหละห่างไกลชุมชนไปนะคะ
ทั้งแม่ทั้งลูกก็หวังว่าจะไม่ต้องเจอตัวไหนอีกนะคะ
ใหญ่กว่าแขนผมเอาจริง
ดูลำตัวมันเนี่ยแขนผมเล็กไปเลย
แขนคุณดูเพลียวบางไปเลยค่ะ
เจอใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องรีบจับไปให้ไกลแล้วกัน